ช่วงนี้ฝนมาแล้วนะคะสัตว์เลื้อยคลานต่าง
มักจะเข้ามาอยู่ในบ้านคน หมาด้วย
ตะขาบเอ่ยงูเอยระมัดระวังนะคะ
ที่พูดแบบนี้เพราะว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เด็กหญิงอายุสิบห้าปีค่ะเอื้อมมือไปถอดปลั๊กหม้อหุงข้าว
แต่งูเนี่ยมันไปพันอยู่กับสายไฟ มองไม่ มองไม่เห็นเหรอ

ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะอาการปลอดภัยดีนะคะ
กู้ชีพองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสลีจังหวัดเชียงใหม่
เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงอายุสิบห้าปีนะคะถูกงูฉกค่ะ

ไปถึงพบว่าเด็กถูกงูกัดที่นิ้วมือด้านซ้าย
ตอนที่ไปถึงเนี่ยเด็กร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
ที่ข้อมือพบว่าญาติญาติใช้ผ้ารัดข้อมือเอาไว้
เป็นการป้องกันพิษงูเข้าสู่หัวใจ
ใกล้กันค่ะเจ้าหน้าที่พบซากงูเขียวตัวใหญ่เลยนะคะ

โดยเจ้าของบ้านเอาซากงูเก็บไว้ในถุงพลาสติก

เด็กถูกงูเขียวกัดขณะที่เดินไปถอดปลั๊กหม้อหุงข้าวที่เสียบไว้ที่เสากลางบ้าน

แต่กลับไปจับถูกงูเขียว
เพราะงูเขียวเขาพันอยู่กับสายไฟ
งูเขียวตัวนี้กัดเข้าที่มือซ้ายเต็มนะคะบริเวณนิ้วมือ

พอคนในบ้านเห็นว่าถูกงูกัดรีบใช้ไม้ตีตีงูนะ
แล้วก็เอางูเนี่ยซากงูเก็บไว้ในถุง
เพราะตอนนั้นก็ยังไม่ทราบนะว่างูตัวนี้มันมีพิษหรือไม่มีพิษ
แต่ว่านี่เป็นสิ่งที่ควรทำเลยนะคุณผู้ชม
เวลาถูกงูกัดงูฉกอะไรต่างหางูให้เจอตีให้ตาย
แล้วเก็บไว้ให้เจ้าหน้าที่ดูเก็บไว้ให้คุณหมอดูนะคะ
หลังจากนั้นบรรดายญาติญาติใช้ผ้ารัดข้อมือก่อน
ที่จะตามให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือก็คือการนำตัวส่งโรงพยาบาลฮ่อ
ตอนนี้ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
อันตรายอยู่ในบ้านนะคะ ตรวจสอบกันดีๆด้วยหน้าฝน แบบนี้ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ